คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นนุ่มชาวลาว
อยู่ที่ลาวเลยนะคลั่งรักรักสาวไทย
สาวไทยคนนั้นคือคุณตายอรไทยนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่ไปขึ้นบิลบอร์ดนะคะรู้ไหมคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์จากลาวมาหาคุณตายอรไทย
ที่ประเทศไทยค่ะ มักสาวตายอรไทยเดี๋ยวมักหลายปานไหน มักสุดใจเลย ติดต่อกันทางไหนกับตาย เฟซบุ๊ก เพิ่นบอกให้มาหาบ่เนี่ย
บ้านนี้สิไปขอเขาตอนไหน คุยกันเรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้นำเพิ่นมีแต่ให้มาบ่ได้คุย อ๋อตายอะไรให้ให้มาหาเฮามีสินสอดหยังแน่สิไปขอเขา บ่มี มีแต่ความหักเนาะ บ่มี ไม่มีอะไรมีแต่ความรักที่บริสุทธิ์
ปุ้ยเคยมีใครมาหาแบบนี้บ้างไหม
ไม่มีอย่ามีเลยค่ะ

จริงขี่มอเตอร์ไซค์มาจากลาวอะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเท้าภูลมแก้วภูลมาอายุสี่สิบปีนะคะ
อยู่ที่เมืองไกรสอนแขวงสวรรณเขตสปลาวค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนคือสวรรณเขต

คือตำรวจทางหลวงแสดงตัวขอตรวจค้น
แต่เจ้าตัวไม่มีเอกสาร
หรือไม่มีหนังสือเดินทางใดเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาล่ะขอควบคุมตัวนะ
ทีนี้ก็คุยกันนี่ตอนอยู่ในรถค่ะคุยกับเท้าภูลมเนี่ยเท้าภูลม
แกบอกว่าแกขี่รถจักรยานยนต์มาหานักร้องก็คือคุณตายอรไทย
อ้างว่าอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเท้าภูลมนะคะ
อ้างว่าคุยกับคุณตายอรไทยผ่านทางเฟซบุ๊กมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
พอคุยกันปุ๊บเอาล่ะถูกคอกันเกิดความรักนัดเจอกันที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ขี่รถมาตามสะพานมิตรภาพไทยลาวเพื่อจะไปหาคุณตายอรไทยตามนัด
เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่ผมรักสุดหัวใจจะเอาโลกมาเป็นพยานรักนี่ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเชื่อไหมล่ะไม่เชื่อทั้งหมดหรอกนะคะไอ้เรื่องแชททาง เฟซบุ๊ก เนี่ย
ก็น่าจะเป็นเฟซบุ๊กปลอมอาจจะมีใครเอารูปของคุณตายอรไทยเนี่ย
ไปทำรูปโปรไฟล์เนี่ยนะคะแล้วก็ไปแอบอ้างโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางข้ามพรมแดนเนี่ย
เพราะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการตรวจค้นมีการตรวจค้น
เข้าเมืองอยู่ตลอดนะคะยิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเฉยแบบเนี้ย
ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยน่าจะต้องโดนจับตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะคะ
เรื่องต้นตำรวจไทยแกก็ใจดีเห็นไหมตำรวจไทยน่ารักก็มีเยอะมีแยะนะคะ
หาข้าวหาน้ำให้กินด้วยแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องมีการผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปนะฮะ
อิ่มไหมอะนี่คุณตายอรไทยดอกย่าในป่าปูนค่ะ